มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยู่ดีๆสาวเจ้าคนหนึ่งค่ะเขาก็งงว่าร้านของเขาเนี่ยแม่ทำไมมีคนมาปาระเบิดใส่ร้าน อ้าว
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
ทีนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะคะท่านหนึ่งโพสต์คลิปอันนี้เอาไว้นะคะ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสักช่วงห้าทุ่มนะอะ
ร้านอะอยู่ดีๆเป็นภาพอย่างที่เห็นคือโดนปาระเบิดแบบนี้ไม่รู้สาเหตุ
เจ้าตัวบอกแบบนี้นะส่วนตัวจริงไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครด้วย
ร้านเนี่ยที่บ้านเนี่ยนะคะร้านนี้จะขายของนะเขาก็อยู่กันสามคนแม่ลูกค่ะ
ก็มีลูกน้อยสองคนโอ้โหวัยเจ็ดขวบเองอะแล้วก็มีอีกคนนึงสองขวบ
เจ้าตัวบอกว่านึกไม่ออกจริงนะว่าคนที่ทำเนี่ยทำไปเพราะอะไร
ก็โชคดีค่ะที่วันนั้นเนี่ยไม่ได้นอนที่ร้าน ทีนี้ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยเดินทางไปค่ะ
ไปพูดคุยค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าร้านลูกชิ้นหมูแพร่งนรา
อยู่แถวรัชดาห้วยขวางนะคะ ไปพูดคุยกับนางสาวเปรมพัฒน์ปุริโสก็เล่าแบบนี้นะ
ตอนเกิดเหตุนะคะตัวเองเนี่ยปิดร้านแล้วแหละทีนี้เจ้าของตึกเนี่ยอยู่ดีก็โทรมาบอกว่า
เนี่ยได้ยินเสียงระเบิดนะมันอยู่ใกล้กับร้านเลย
หลังจากนั้นเธอบอกโอ้โหรีบบึงมาดูนะคะ
แต่ที่ผ่านมาเธอบอกแบบนี้นะว่า
เอ๊ะงงนะเพราะไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทำไมคนที่มาทำถึงมาก่อเหตุแบบนี้
แต่เธอบอกว่าเธอได้ข้อมูลเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่แบบนี้ว่า

แล้วมีการโยนระเบิดค่ะแล้วก็มาโดนร้านของเธอนั่นเอง
ตอนนี้อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีนะคะเพราะว่าไม่ปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ
หลังจากนี้อาจจะต้องคืนตึกไป

เพราะไม่อยากเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้อีกค่ะ

เพราะว่าอย่างน้อยมันมีรายได้ช่วยอย่างนี้
แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว

คือถ้าเกิดว่าวันนั้นมันอาจจะโชคดีไป
ที่ที่ใช่ที่ที่ไม่มีเด็กอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งนี้
ก็คือมันก็แลกเลยก็ไม่เอาดีกว่า
แล้วก็เปลี่ยนไปขายในแอปเอาอย่างนี้ค่ะ
ก็ยืนยันว่าเรา ไม่อยากจะทำตรงนี้เพราะว่าห่วงความปลอด
ใช่ใช่จริงมันไม่ได้มีปัญหา

คือหันไปขายออนไลน์แทนที่จะเปิดหน้าร้าน

เพราะฝ่ายสืบสวนสนห้วยขวางมีการลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะ
ก็เอาไปเก็บหลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ต้องติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
มาปลาระเบิดกันแบบนี้ได้ยังไงอะ
จากลูกชิ้นหมูจะกลายเป็นลูกชิ้นระเบิดเอาอะนะคะ